ข้าวผัดปูป่ะล่ะ ต้นหอมนะ ต้น หอมแช่น้ำไว้ กินก้ว มกินก้วมโอ้โห หิวเลย หิวเลย ผัดก็ผัดเป็นป่ะ โอ้ยกำลัง หิว เออโรย น้ำปลาพริกหน่อยเออหิวเลย โอ้ ย อ๋อเออ อยากกินอะเอออุ๊ยผัดอะผัดได้นะแต่ผัดให้อร่อยอะมันยาก ไม่เป็น เออข้าวผัดที่

นะคุณผู้ชมถ้าสมมุติว่าเช้านี้จะผัดข้าวผัดเมื่อคืนคดข้าวไว้
แล้วแช่ตู้เย็นเวลาผัดมาเม็ดมันจะเด้ง สิบเอ็ดขวบ อะไรสิบเอ็ดขวบ อืม

นี่แหละครับผมยังทำไม่ได้เลยนะ

อยู่ร้านขายผัดไทยเส้นจันทร์ถนนเทศบาลอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ
กำลังผัดข้าวผัดปู ลีลาการผัดข้าวผัดคล่องแคล่วว่องวัย
ไม่แพ้ผู้ใหญ่เลยแล้วขอโทษผัดเสร็จแล้วน่ากินสุดนะ
น่ากินสุด อ่านี่นี่นี่นี่นี่นะฮะ ก็นี่มีปรับฟงปรับไฟ
เจ้าของร้านเล่าบอกว่าน้องไม้คิวเป็นลูกของหลานสาว
แม่แยกทางกันต่างคนต่างไปมีครอบครัวใหม่นะครับ
ก็เลยรับเลี้ยงน้องเอาไว้ฝึกให้ทำอาหารจนชำนาญแล้วนะครับ
แล้วน้องมีความฝันอยากโตขึ้นเป็นเชฟว่างก็คิดค้นเมนูนั้น
เมนูนี้ทำให้พี่เขาลองชิมเออเข้าท่า
เมนูที่น้องถนัดมีอะไรบ้าง พี่ ข้าวผัด นี่แหละ โอ้ย ข้าวผัด ปู เออ
ข้าวผัดนี่แหละแล้วก็ไข่ไข่กระทะโอ้โหเนื้อปูกันเชียง
โอ๊ยโอ๊ยน้ำปลาพริกมันได้ดอมผมกับดอมไม่ได้ครับ
คุณผู้ชมฮะแย่งกันเอาน้ำปลาพริก ขณะที่ลูกค้าเนี่ย
นั่งกินข้าวเล่าบอกว่าเฮ้ยมากินประจำเลยเมนูข้าวผัดเนี่ย
ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าข้าวผัดจานนี้แบบนี้ผัดโดยน้องไม้คิว
อายุสิบเอ็ดขวบรู้สึกทึ่งเหลือเกินในความสามารถนะ
เชื่อว่าโตไปเป็นเชฟมือหนึ่งแน่นอนนะครับ

มือจับไม่ได้ผัดเออนะ
ส่วนท่านใดนะจะแวะเวียนไปชิมฝีมือพ่อครัวตัวน้อย
แล้วก็เป็นกำลังใจได้นะไม้คิวนะ
บนเมืองแกลงนะครับเมนูเด็ดของทางร้าน
มีผัดไทยเส้นจันทร์ข้าวผัดปู

เลอะหมดนะถ้าผมผัดข้าวผัดอะ นะ ครับ

เขาถึงเรียกอาหารพื้นบ้านไง